ไปดูบรรยากาศเรื่องของการกักตัวผีน้อยกันหน่อยดีไหม
ล็อตแรกล็อตสองไปแล้วนะคะอยู่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
ร้อยแปดสิบแปดชีวิตเมื่อวานนี้ค่ะ
มาอีกล็อตหนึ่งล็อตที่สาม ห้าสิบสี่ชีวิต
รวมแล้วเป็นสองร้อยสี่สิบสองชีวิตค่ะเดินทางโดยรถบัสนะ
ไปถึงแล้วเรียบร้อยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ทำทุกอย่างค่ะ
ตามกระบวนการตามวิธีการถูกต้องนะคะ
มีจุดคัดกรองการตรวจวัดไข้ฉีดยาฆ่าเชื้อพ่นเชื้อ
สิ่งของต้องห้ามประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
นำเรื่องของเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบติดตามตัวค่ะ
ก็ไปพักล็อตที่สามพักที่อาคารหกแล้วก็อาคารเจ็ด
มีการแบ่งแยกนะคะชายหญิงชัดเจน
ส่วนที่กำแพงเพชรก็มีคนชื่นชมใช่ไหม
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้เป็นกระแสว่าเห็นผีน้อยโพสต์
หลังจากที่กลับมาจากเกาหลีใต้แล้วไปเที่ยวตามจุดต่าง
คนเขาก็ด่าแต่คนที่เขาปฏิบัติตามด้วยการกักตัวสิบสี่วัน
คนที่เขาชมก็มีนี่นะคะโดยเฉพาะสองสามีพันรยา
อยู่ที่กำแพงเพชรกลับมาจากเกาหลีใต้
รับผิดชอบต่อสังคมค่ะย้ำคำนี้กักตัวเอง
ป้ายไว้หน้าบ้านแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลย
กักตัวสิบสี่วันไม่มีธุระห้ามเข้า
สองสามีภรรยาคู่นี้เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้
วันที่เจ็ดมีนาคมค่ะเดินทางมาถึงบ้านพักที่กำแพงเพชร
ก็แจ้งพ่อกับแม่ให้ทราบถึงมาตรการที่ต้องกักตัวเองสิบสี่วัน
ไม่ให้ไกลเข้ามาใกล้ชิดเข้ามาสัมผัส
ไม่เจอใครเลยตั้งแต่วันที่แปดมีนาคม
แม้ว่าอยากจะกอดแม่แม้ว่าอยากจะกอดลูก
แต่ก็ต้องกักตัวเพราะว่ารับผิดชอบแต่ต่อสังคม
ส่วนสิ่งที่ทำได้คือมองผ่านประตู
แล้วก็ส่งเสียงพูดคุยกันกับคนในครอบครัว

หลังแรกใช้เป็นสถานที่กักตัวเอง
ส่วนลูกกับแม่ให้ไปอยู่บ้านหลังใน
ไปยี่สิบเมตรแต่อยู่ในรั้วเดียวกันนั่นแหละ
ทุกวันจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปดูแล
ซึ่งทั้งคู่ตั้งแต่กักตัวมาตั้งแต่แปดมีนาคม
อาการยังปกตินะคะส่วนครบกำหนด ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ค่ะ

คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการกักตุนหน้ากากอนามัยกันหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงานก็เดินหน้าจับกลุ่มกันอย่างเต็มที่
กลนครค่ะผู้การของจังหวัดเนี่ยนำชุดสืบสวน
เจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดค่ะ
ไปตรวจค้นบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ สี่หนึ่ง
ถนนสุกเกษมตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนคร
ไปเจอค่ะปรากฏว่ามีการกักตุนหน้ากากอนามัยจริง
แล้วก็ขายเกินราคากว่าที่กำหนดด้วย
ก็เลยให้สายมาล่อซื้อ
ไปเจอเจ้าของบ้านคือนางสาวปรียาพรอ่อนหวาน
ให้การกับตำรวจนะคะตำรวจก็ยึดของกลางมาได้
เป็นหน้ากากอนามัยสีฟ้าจำนวนห้าสิบสองกล่อง
ทั้งสิ้นก็คือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ชิ้น
สอบสวนทราบว่าผู้ต้องหานำหน้ากากอนามัยมาจากจังหวัดมุกดาหาร
นำมาโพสต์ขายในสื่อโซเชียลมีเดีย
แล้วก็ตำรวจบอกว่าก็จะต้องมีการดำเนินคดีกันต่อไป

ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเซา

ไปจับกลุ่มนายจักรพันธ์เอื้ออารีอายุสามสิบสองปีได้นะคะ
เป็นผู้ต้องหาคือจำหน่ายหน้ากากอนามัยเกินกว่ากฎหมายที่กำหนด
ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งบริเวณด้านหน้าวัดโสธร
ซึ่งก็ได้มีการควบคุมตัวไปแล้วไปทำประวัติแล้วก็ส่งตัว
ให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ช่องทางการค้าขายของคุณมันทำให้คนเขาเดือดร้อนอย่าทำเลยนะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าคุณพบเห็นเนี่ยก็โทรแจ้งได้นะคะกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า ค่ะ ค่ะ